อีกคดีหนึ่งที่เป็นคดีโหดเหมือนกัน

ที่ลูกจะเอารถเข้าบ้านแล้วปรากฏว่าญาติญาติเล่นไปตองขวางอะ
แล้วยิงเขาอะตายสองสาหัสหนึ่งอะ
มีกล้องวงจรปิดจับภาพวินาทีเกิดเหตุเอาไว้ได้นะฮะ
คุณผู้ชมครับดูนะครับนี่คือถนน
เป็นถนนหน้าบ้านแหละนะครับ
แล้วตรงนี้เขาก็เล่นเปตองกันมีลูกแก่นมีการโยนทอยเปตองนี่
มาแล้วผู้ก่อเหตุมาแล้วมายืนเถียงอยู่พักหนึ่งนะฮะ
ที่เราชี้ลูกศรไว้ควักปืนออกจากกางเกงแล้ว
ขึ้นลำปั๊บยิงยิงเดินไล่ยิง
แล้วเห็นเห็นผู้ชายคนนี้ไหมเดินถ่ายเอามือถือถ่ายอยู่นะ
เขาเป็นใครเขาเป็นลูกของคนยิงฮะ
เขาบอกว่าที่เดินถ่ายตามแบบนี้นะเขาภูมิใจที่พ่อเนี่ยปกป้องเขา
อึ้งผมก็อึ้งเหมือนกัน
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์นี้นะฮะ
คือคนที่วิ่งถือปืนเข้าไปในบ้านเนี่ยไปยิงใครบ้าง
ไปยิงนาวาเอกสัญชัยประชุมพันธ์หรือว่าออสอายุห้าสิบเก้าปีบาดเจ็บ
แล้วก็ยิงนายสมัติประชุมพันธ์หรือว่าบาร์สอายุสี่สิบปีคนนี้เสียชีวิต
นะฮะส่วนคนยิงเนี่ยนะครับโอ้โหเขาชื่อนายธุรการยังบรรเทาหรือว่าหมูอายุหกสิบเจ็ด
นอกจากยิงสองคนนั้นแล้วนะครับอีกคนนึงที่ถูกยิงก็คือเรือตีธรรมนุแจ้งจิตหรือว่านุอายุหกสิบเอ็ดปี
แล้วก็ลูกชายผู้เขตเดินถ่ายมือถืออยู่แบบนั้นนะครับ
ส่วนสาเหตุเขาบอกว่าคืออย่างนี้
ที่ขัดแย้งที่ดินที่ดินเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับเป็นที่ดินมรดก
เนื่องจากบ้านของในหมูคนก่อเหตุเนี่ยนะ
เอาที่ดินมรดกไปจำนองร้อยตารางวาแล้วไม่ส่งเขาถูกอายัดทรัพย์สินขายท่อตลาดไป
ในออสคนเจ็บเนี่ยที่เป็นญาติกันเนี่ยอยู่บ้านข้างเนี่ยไปซื้อคืนกลับมา
เพราะว่าไม่ต้องการให้ที่ดินมรดกเดี๋ยวคนอื่นมาอยู่ขั้นนะ
อยากให้เป็นผืนเดียวกันเหมือนเดิมทำให้ฝั่งครอบครัวของผู้ก่อเหตุไม่พอใจ
กล่าวหาว่ากลุ่มญาติเนี่ยโกงที่ดินของเขาหวังจะฮุบสมบัติ
จึงเกิดบาดหมางกันมาหลายปีขณะที่นายปองภูมิมาดูครับ
คนที่ผมบอกปองภูมิยังบรรเทาอายุยี่สิบเจ็ดนี่ฮะ
ที่ลูกชายของคุณหมูเนี่ยคือเขาบอกว่า
เขาไม่ยอมให้พ่อเป็นคนผิดเพียงฝ่ายเดียวหรอกสาเหตุที่พ่อลงมือเนี่ย
เพราะว่าเขาต้องปกป้องเขาแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาเนี่ยขับรถจะเข้าบ้าน
แต่ถูกกีดขวางไม่ยอมให้เข้าพ่อก็ไม่พอใจ
ประกอบกับเคยถูกคนดังกล่าวเขาอ้างนะ
เคยถูกคนกลุ่มดังกล่าวเนี่ยคมคู่แล้วก็ทำร้ายร่างกายมาแล้ว
ส่วนประเด็นที่ตกใจที่ผมตกใจมากก็คือปองภูมิบอกว่า
ภูมิใจในตัวพ่อเพราะพ่อทำดีที่สุดแล้ว
พ่ออดทนมานานก่อนหน้านี้เคยไปเจรจาเรื่องที่ดินกันแล้ว
และเชื่อว่าที่ดินที่เอาไปเนี่ยนะฮะ
เป็นการกดดันให้ครอบครัวของเขาไม่มีที่อยู่
แล้วให้ย้ายออกไปเอายังไงลองฟังเขาก่อน
ทางที่เข้าไปมันก็อยู่ในส่วนของที่ดินตรงนั้น
มีการพูด ที่พูดแล้วดูเหมือนแบบว่ามันมันเป็นชนวนคำพูดไหน ที่ของกู
ขึ้นมา ทางที่ที่ของกูนั่นแหละครับ

ไม่เคยคิดอาฆาตไม่เคยคิดทำร้ายเพราะว่าเราโดนก่อกวนมาตลอด
จุดตรงนี้มันเกิดจากคุณพ่อเขามาปกป้องผมเป็นห่วงผม
เขารู้ว่ามันมันไม่ได้มีแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะฮะที่ผ่านมามันมีมากกว่านี้
เขาเขาสู้มาตลอดการที่โดนข่มเหงโดนท้าทายอะไรอย่างนี้
โดนด่าทอโดนข่มขู่อะไรอย่างนี้
มันเยอะบวกกับคดีที่มัน มันไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ย
เขาก็ต้องภูมิใจกับสิ่งที่เขาทำกับเพื่อผมเหมือนกันแล้วผมก็ภูมิใจเขาเหมือนกัน
คุณแม่ก็ดิ้นลนครับก็สู้แล้วก็หาทางออก

คือเป็นความคับแค้นของครอบครัวแล้วก็เป็นความรักระหว่างพ่อกับลูก
แต่ฆ่าเขาตายนะฮะ
ส่วนในหมูผู้ก่อเหตุในตำรวจสนบางขุนนลแนะนำตัว มาสอบปากคำ
ผู้สื่อข่าวพยายามถามถึงสาเหตุการก่อเหตุ
ในหมูตอบเพียงสั้นบอกว่ามันเป็นเรื่องของสังคม
และเป็นเรื่องค้างเก่าที่ทะเลาะกันมานานแล้วยืนยันจะสู้คดี
แล้วก็อ้างว่าเขาก็ถูกกระทำด้วยเช่นกัน
ก็ต้องไปว่ากันในศาลว่าน้ำหนักของท่านเพียงพอหรือเปล่านะฮะ
ก็ไป แถลงต่อศาลก็แล้วกัน ครับ ใช่ครับ